ที่จังหวัดน่านเนี่ยมีผู้รับเหมาติดฝ้าเพดานถูกคนร้าย
บุกเข้ามายิงเสียชีวิตคาสำรับข้าวนะฮะค่ะตอนนี้กำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
เป็นพื้นที่หมู่บ้านอภัยคีรี ที่อำเภอสันติศุกร์จังหวัดน่านนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิต ชื่อนายประยูนนามสกุลอุดนันอายุสี่สิบสองปีนะครับ
เป็นเจ้าของบ้าน นี่ฮะนายประยูนนะครับ แล้วก็เป็นผู้รับเหมาติดฝ้าเพดานด้วยสภาพศพ
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็ที่หน้าอกที่หัวไหล่ ที่ลำตัวอีก
ทั้งหมดเนี่ยสี่ห้านัดด้วยกัน ตำรวจสภสันติศุข
แล้วก็ทีมแพทย์ด้วยกู้ภัยด้วยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ถ้าจากสภาพเนี่ยจะเห็นว่า
บ้านเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวมีกันศาสตร์ยื่นออกมาหน้าบ้าน แล้วก็มีโต๊ะมานั่งสำหรับเอาไว้กินข้าวนะฮะ
ซึ่งเขาก็ใช้เป็นที่นั่งสังสรรค์ด้วยนะครับมีขวดเหล้าขวดเบียร์กับแกล้มเนี่ย
ตกกระจายอยู่ในพื้นที่ ที่ลานหน้าบ้านมีกองเลือดมีรอยเลือดอยู่นะครับ ค่ะ
ก็ไหลเป็นทางจากที่เกิดเหตุไปถึงจุดพบศพนะฮะสักประมาณห้าเมตรด้วยกัน
มีปลอกกระสุนปืนไม่ทราบชนิดและขนาดอยู่ห้าปลอกนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
หมู่บ้านอภัยคีรี ที่อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านตรงนี้เลยนะครับบ้านพักหลังเกิดเหตุที่นายประยูนถูกยิงเสียชีวิต
วันนี้เพื่อนบ้านครอบครัวก็จับกลุ่มพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
ภรรยาของผู้ตายนี่ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับเมื่อคืนนี้
วันนี้ก็มาเก็บข้าวเก็บของที่บ้านนี่ฮะ นางสาววัญชลีอายุสี่สิบสามปีนะครับ
ภรรยาของนายประยูนที่ถูกยิงเสียชีวิต เธอบอกว่า เมื่อคืนนี้ตอนสักสองทุ่มเนี่ย
นั่งกินข้าวอยู่ที่หน้าบ้าน นายประยูนสามีมาถึงบ้านก็มานั่งกินข้าว
เธอก็รินเหล้าให้ดื่มจากนั้นสักพักเธอเดินไปเข้าห้องน้ำในบ้าน
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเธอก็รีบวิ่งออกมาดู
พบว่าตอนนั้นสามีนอนอยู่หน้าบ้านถูกยิงไปแล้วก็รีบเข้าไปเรียกนะ
เรียกผู้คนแถวนั้นให้มาช่วยนะครับคือตอนนั้นเธอบอกว่าไม่เห็นหน้าตาคนร้ายจริง
ค่ะเพราะเป็นจังหวะเธอเดินเข้าไปในบ้าน
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้สามีของเธอเคยมีปัญหากับลูกจ้างนะฮะ
ถึงขั้นชกต่อยกันวันต่อมาก็ยังทำงานกันตามปกตินะ
ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรนี่คือนายประยูนนะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิต
ซึ่งเธอคาดว่ามันไม่น่าจะเป็นสาเหตุถึงการฆ่ากันได้นะถ้าจะเป็นเรื่องทะเลาะกับลูกจ้าง
ส่วนเรื่องชู้สาวยอมรับว่าที่ผ่านมาสามีมีเรื่องชู้สาวบ้าง
แต่ที่มีอยู่ก็เลิกกันหมดแล้ว จนถึงตอนนี้ภรรยาผู้ตายบอกว่ายังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่า
สามีเนี่ยถูกยิงจนเสียชีวิตเพราะอะไร
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับบอกว่าผู้ตายกับภรรยาเนี่ยเขาเพิ่งมาสร้างบ้านหลังนี้ได้ไม่นาน
เท่าที่ได้ยินก็คือเขาก็มีปากเสียงกันบ่อยอยู่แต่ชาวบ้านแถวนี้ก็ชินแล้ว
วันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่ม ชาวบ้านบอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองครั้ง
นะครั้งแรกเนี่ยเสียงปืนมันดังสามนัด ครั้งที่สองดังสองนัด ค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าสงสัยจุดพลุกันหรือเปล่าหรือว่าจุดประทัดอะไรพวกนี้หรือเปล่า
นะฮะไม่ได้ยินเสียงพวกรถขี่เข้ามาขับเข้ามา ยิงแล้วก็ขี่ออกไปขับออกไป
อันนี้ไม่ได้ยินเลย ซึ่งชาวบ้านแถวนี้บอกว่ามันก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันว่า
แล้วคนร้ายเนี่ยคือใครหรือว่าเข้ามายังไงตอนที่มาก่อเหตุ
เสียงรถเสียงอย่างนี้คือบ่ได้ยินเลยค่ะบ่ได้ยินเลย
เพราะว่าแม่อยู่แถวแถวบ้านข้างใต้หำกำหนึ่งเนาะแต่แม่ได้ยินเสียงปืนประมาณ สองทุ่มกว่าๆนี่เนาะ
ครับ ได้ยินเสียงเสียงปืนยิงตั้งตั้งตั้งก็เสร็จแล้วก็แอมตั้งตั้งสอง อืม
แล้วก็แม่ก็บอกกล้าออกมา แม่ก็นึกว่าเสียงประทัดจะเคยเป็นจี้สุดที่ถูกอย่างทั้งหมดเนี่ย
แม่ก็ไม่ได้เข้าใจว่าเป็นเคสเหตุยิงนะคะ
แม่ก็เลยอยู่บ้านก่อนบ่ได้มาแต่รอเจ้าหน้าที่เป็นมาก่อนถึงจะมาดูศพนะคะ ตัวผัวเมียเขาทะเลาะกันบ่อยไหมครับ บอกก็ส่วนมากฟังคน
ทะเลาะกันบ่อยแล้วก็บอกเคยมีอย่างกับแม่เป็นเขาก็ต้อนรับอย่างหัวอย่างดี ตอนนี้ยังตามตัวคนร้ายอยู่นะฮะ ซึ่งตำรวจบอกว่า
ตอนนี้ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้สองประเด็นนะครับเรื่องสาเหตุการยิงกันเสียชีวิตเนี่ย

ที่ทางผู้ตายเขามีธุรกิจทำงานอยู่นะครับสองคือเรื่องชู้สาว
เพราะว่าตัวของนายประยูนผู้ตายกับตัวภรรยาเขาเองเนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยคนเดียวเนี่ยนะฮะแล้วช่วงถูกยิงเขาไปเข้าห้องน้ำในบ้านพอดีเนี่ย
เขาเคยแจ้งความดำเนินคดีกันเองเอาไว้นะครับที่สพสันติศุกร์นะฮะ
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุของเจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีสิ่งน่าสงสัยอยู่หลายอย่าง
คุณผู้ชมคุณเขียนมาสอน คือคนร้ายเนี่ยใช้วิธีไหนในการเข้ามาก่อเหตุ
ดูจากสภาพบ้านตรงนี้นะฮะ นี่นะจะเป็นซอยเข้ามาแบบนี้
คนร้ายเข้ามาแบบไหนนะแล้วมันจะมาจากทิศทางไหนของบ้านได้แล้วเข้ามาถึงหน้าบ้านที่เขานั่งกินข้าวอยู่
เพราะจากสัญชาติยานของคนเนี่ยถ้ามีคนบุกมายิงถึงบ้านเนี่ย
ยังไงต้องวิ่งหนีหรือว่าพยายามหลบเข้าไปในบ้าน แต่ลักษณะคือผู้ตายเนี่ยมาตายอยู่หน้าบ้าน
คือถ้าวิ่งคือต้องวิ่งหนีออกมาจากบ้านหรือเปล่า อันนี้เป็นปมสงสัยนะฮะ
แต่ถ้าดูจากด้านหลังด้านข้างเนี่ย มันจะปีนรั้วเข้ามาหรือแอบซุ่มตรงไหนอะไรยังไง
อันนี้เนี่ยอันนี้ต้องไปดูเพราะชาวบ้านบอกว่าไม่มีเสียงรถเข้าออกเลย
ก่อนเสียงปืนหลังเสียงปืนนะครับเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
ส่วนการตรวจสอบกระสุนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุพบว่าเป็นกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์
ซึ่งเป็นปืนค่อนข้างมีราคาแพงตำรวจบอก ทีมข่าวเราตรวจสอบไปที่อำเภอสันติศุขนะครับ
พบว่ามีผู้ได้รับอนุญาตให้พกพาปืนชนิดนี้ที่ขออนุญาตกับอำเภอไว้เนี่ย
มีอยู่สี่คนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
นายอำเภอสันติศุกร์ตอนนี้เรียกมาสอบถามแล้วนะครับซึ่งไม่พบว่าทั้งสี่คนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นก็คงเป็นเรื่องของปืนเถื่อนหรือว่าปืนที่คนร้ายเนี่ยจะไปซื้อหา
หรือจะไปได้มาหรือไปขออนุญาตจากที่ไหนอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
แต่ที่อำเภอเนี่ยมีสี่คนเรียกมาสอบแล้วเขาไม่เกี่ยวข้อง
เราไปที่บ้านของผู้ตายนะครับบ้านของนายประยูน
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่เขาอยู่กับภรรยาบ้านหลังเกิดเหตุ ยี่สิบกิโลเมตรกว่า
ได้เจอกับแม่นะฮะอายุหกสิบห้าปีชื่อนางทาอุดนันแม่ของนายประยูน
นี่ฮะที่บ้านก็อยู่ระหว่างการจัดเตรียมงานศพรอรับศพลูกชายมาประกอบพิธีทางศาสนา
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่นำไปตรวจพิสูจน์อยู่นำไปชนะสูตรอยู่นะครับ
ยังไม่ได้ส่งศพมาให้ แม่บอกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนฆ่าลูกชาย
ตอนนี้ไม่อยากปรักปรำใครเพราะว่าแม่เองก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แต่ยอมรับว่าลูกชายเนี่ยทะเลาะมีปากเสียงกับภรรยาบ่อย
เคยเลิกกันไปแล้ว แล้วกลับมาอยู่ด้วยกันอีก
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
ขอให้ตำรวจตามจับคนร้ายมาให้ได้

เขาเคยมาเล่าให้เราฟังไหมว่าเมียมีคนอื่นไหมมีกิ๊กมีอะไรไหม
ความยุติธรรมมั่ง อย่าให้ตายฟรี
ศพของนายประยูนตอนนี้ถูกชนะสูตรอยู่นะครับยังอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดน่านนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะวันพรุ่งนี้
น่าจะส่งศพไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมที่จังหวัดแพร่นะครับหลังจากนั้นจึงจะส่งมอบให้กับญาติ
นำไปบำเพ็ญกุศลนะฮะที่บ้านก็ได้จะจัดเตรียมพื้นที่เอาไว้รอรับศพนะครับ ค่ะ
ส่วนคนร้ายเนี่ยตำรวจก็ต้องไล่ติดตามต่อไป ใช่ค่ะ